สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ ทำเก๋ทำแก่นทำเป็นแบบว่า

ชอบมาด่าฉันย่าตายไปแล้วเธอก็ยังไม่ละเว้นนะให้กูตาย

ไม่เดี๋ยวก่อนผมผิดตรงไหนคุณพระดำ พูดอะไร คือคือเรื่องของเรื่อง แล้วเธอไปพูดทำไม ไปพูดว่า
ผมเห็นคุณเนี่ยลงรูปมาเป็นรูป
เครื่องประดับแล้วคุณก็บอกว่าเนี่ยเพิ่งไปเจอใน
เห็นแล้วน้ำตาไหลเลยคิดถึงย่าวันหนึ่งเราได้เจอกันเร็วนี้นะอะไรอย่างนี้
นี่กูไม่ได้พิมพ์เลยหนุ่ม ไม่ได้เจอกันวันนึง แล้วคุณพิมพ์ว่าอะไรคุณพิมพ์ว่าอะไร
ผมก็เลยพูดไปบอกว่าเจอเลยไหม
ก็รอเธอถ้าเธอไปเพราะย่าฉันก็สนิทกับเธอ
ก่อนย่าไปเขายังถามถึงเธอเลย
แล้ววันที่ย่าไปวันแรกเขาก็ไปเลย
หนุ่มกัญชัยถึงเลยนะ เออ

เธอก็ต้องเขานะว่าเขาก็ รัก

ไม่รู้อะไรเขาเปิดตู้เซฟ

จะได้แบบช่วยเหลือชีวิตคุณให้มันดีขึ้นอันนี้
ออหยกดีนะแม่ แล้วก็ป้องกันอันตรายด้วย หยกช่วยไง ทำให้ใจเย็นลงเขาว่า
แล้วจะบอกด้วยว่าตอนนี้ร่างกายเราเป็นยังไง
ใช่ไหม สีจะเปลี่ยน ใช่ครับ จริงเหรอ

สมมุติล้มฟาดเนี่ยหยกจะแตกก่อน

บอกว่าวิธีง่ายมากคือทำไงรู้ป่ะพี่มด
หนูว่าเวลาจะเช็คผู้ชายตอนให้เพชรจริงเพชรปลอมหนูอะ

ตำไปเบาแตกเลยผู้ชายซื้อให้นาง

มาใบหนึ่งหกแสนห้าแสนปรากฏว่ามาบอกว่า

พอตะขอมันหน้าออกเขาก็เลยเอาไปซ่อมที่ร้านแอร์เมส

อ๋อปลอมจะไม่เข้าไป
ผู้ชายดูทีหลอกนางอะ

เป็นปีด้วย เออได้ข่าว

จริง แฟนเป็นหมอเหรอฉีดยาให้ทุกวัน ฉีดยาให้ทุกวัน เอะอะก็ฉีดยา มันเป็นเพื่อนนะ
กว่าผมไม่ค่อยแฟนหรอก โอ้แต่แฟนก็บีบยาสีฟันให้นะแปรงทุกเช้า อีอันนั้นแย่อ่านข่าว อี อุ้ยมีแย่ บีบยาสีฟัน

ถ้าสมมุติหนุ่มพูดนะฉันขอให้ คุณแม่
ฉันไม่อยาก ไอ้ที่เสือก
เขาห้ามพูดคำนี้ออกอากาศ
พี่หนุ่มหนุ่มถ้างั้นเรื่องเรื่องเธอน่ะเยอะ

รู้จักอะ โอเคพูดละนั่งนั่งนั่งนั่ง หนุ่ม อีหนุ่มอีเลว นั่ง อะ เอาไว้ละ ฟันในทุกเช้า เอ้ย จะอ่านในข่าว เขาไม่
ชอบไงเขาไม่ชอบเขาชอบแบบเครื่องแปลงสีฟันใส่

ไปยิงอดีตเมียเสียชีวิตนะครับ
โดยล่าสุดเมื่อคืนนี้ช่วงเช้าประมาณสักตีสี่ถูกตำรวจรวบตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
เนี่ยนะฮะก็คือสำหรับผู้ก่อเหตุนะครับ
ก็คือในเจดนุสรนุ่มเจริญอายุยี่สิบแปดปีนะครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนหญิงสาวซึ่งเป็นอดีตภรรยาเนี่ยนะฮะ
ก็ถูกยิงเสียชีวิตคือนางสาวปียานุษย์ฉัดไทยหรือว่ากระต่ายอายุยี่สิบแปดปีนะครับ
แน่นอนครับว่า ล่าสุดนะฮะ
ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตรานะครับ
ท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ลงข่าวจับกลุ่มครับนายเดนุสรหรือว่าเจนุ่มเจริญอายุยี่สิบแปดปี
พร้อมด้วยของกลางนะครับเป็นอาวุธปืนยี่ห้อโค้จุดสี่ห้าหนึ่งกระบอก
เครื่องกระสุนปืนขนาดจุดสี่ห้า สามสิบสองนัดซองบรรจุกระสุนจำนวนสองอัน
เสื้อแบบสูตรสีกรมท่าจำนวนหนึ่งตัวนะครับซึ่งสวมใส่ขณะที่ก่อเหตุ
ผู้ต้องหาก็เป็นไปตามหมายจับของศาลอาญาในข้อหากระทำความผิด
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และไม่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชน
เบื้องต้นนะครับผู้ก่อเหตุให้การรับสารภาพตลอดข้อเก่าหา
โดยสาเหตุเกิดจากความหึงหวงครับที่ผู้เสียชีวิตนั้นไปคบหากับชายอื่นจนขาดความยั้งคิด
แล้วหลังจากนั้นก็ใช้อาวุธปืนนั้นบุกเข้าไปในร้านซึ่งเป็นคลินิกซึ่งหญิงสาวคนนี้เนี่ยทำงานอยู่
หลังจากนั้นเดินมุ่งหน้าไปที่เคาน์เตอร์แล้วก็ขึ้นลำกล้องปืนแล้วก็หันไปยิงนะครับ
ขณะที่ว่าคุณต่ายซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตนั้นล้มลงไปแล้วเนี่ยนายเจคนนี้ก็เดินไปและยิงซ้ำไปที่บริเวณศีรษะอีกเจ็ดนัดด้วยกัน
เนี่ยนะครับหลังจากนั้นอันนี้คือเป็นภาพอีกมุมหนึ่งนะครับซึ่งก่อนที่นายเจจะเข้าไป เดี๋ยวจะเห็นนะครับว่านายเจนั้น เดินเข้าไปนะครับ
อันนี้เป็นพวกผู้ลูกค้า ที่ไปทำหน้านี่คือ ลูกค้ามาทำหน้า ใส่สูทอะไรมาปกติอะ เดินธรรมดา เขาก็เดินกลับเข้าไปนี่คือผู้ได้รับบาดเจ็บอีก
คนหนึ่งที่ถูกยิงที่แขน นะฮะ อ่า คนนี้นั่งด้านในคนนี้ ไม่ใช่ภรรยา แบบเดินมาแบบชิวๆมากเลยพี่ หนุ่ม ใช่ ใช่นะครับแล้ว ก็ ไป ก่อเหตุ ยิงอันนั้น คือ คุณต่าย อ่าเขา ตัดตรง นี้เลยอ่าอ่า คนนั้นคือ
โอเคนะครับนี่ก็คือ เป็นภาพเหตุการณ์ พอแล้ว

ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าสะเทือนขวัญเหมือนกัน
เพราะไปก่อเหตุยิงในห้างดังกลางกรุงเลย

ตัวเขาเองก็ได้มีการทิ้งจดหมายเอาไว้เป็นลายมือของตนเองเนี่ยนะฮะ
เขียนไว้ประมาณสัก สี่ห้า แผ่น

เขาบอกว่าเขาสัญญาว่าเขาจะไม่มีการไปยิงประชาชนคนอื่น

ผมขอไปเอาอีกคนนึงแล้วก็วงเล็บว่าชู้

นี่ผมสัญญาว่าสองวัน
ผมปิดชีวิตตัวเอง
ก็คือลักษณะว่าอีกสองวันเขาบอกเขาจะฆ่าตัวเองนะฮะ
หลังจากนั้นครับช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะฮะ
ทาง ตำรวจที่สนพญาไทก็เชิญตัวคุณแม่ของในเจเนี่ยมา
อันนี้น่าจะเขียนให้กับทางแฟนสาวของเขาคนใหม่ นะฮะ
บอกให้หาคนดีดูแลตัวเองอะไรอย่างนี้นะฮะ
เมื่อวานตอนช่วงเย็นนะครับตำรวจสนพญาไทยก็เชิญคุณแม่มา
แล้วก็โทรศัพท์หาคุณเจซึ่งเขาก็เปิดโทรศัพท์นะ
ติดต่อได้นะครับมีการพูดคุยกันเกลี้ยกล่อมกัน
โอ้โหเขาบอกหลายชั่วโมงทีเดียวเขาบอกเกือบเกือบสิบชั่วโมงนะฮะ
พอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ไปทราบตำแหน่งที่ในเจนั้นจะไปคือที่เพชรบุรี
ตำรวจก็เลยไปที่นั่นนะฮะ ไปคุยกันไปเจรจากัน
สุดท้ายแล้วก็คือสามารถเข้าไปนำตัวออกมาได้
นายเจก็ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะฮะตัวเองนั้นเป็นคนก่อเหตุจริง
เพื่อความหึงห่วงนะครับ

ทีนี้ไอ้ประเด็นถัดมาเขาก็มองกันว่า

โกรธแค้นเพราะว่าฝ่ายหญิงนั้น

แต่เจ๊ก็มี
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง อันนี้ก็คือบอกก่อนหน้านี้อย่างที่พี่หนุ่มพูด
ก็คือพูดขออนุญาตใช้ใช้ว่าผู้ตายนะพี่เนาะ
ผู้ตายเนี่ยเพิ่งหย่ากับอดีตสามี
เมื่อวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์อย่างที่เมื่อวานเราไล่ไทม์ไลน์ให้คุณดูเนี่ย

บริเวณคลินิกเคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นบ้างไหมเขาบอกเคยมีการทะเลาะกันเนี่ยสามถึงสี่ครั้ง สามถึง อืม
ครั้งกระทั่งวันเกิดเหตุเมื่อกี้เราได้เปิดคลิปให้คุณดูกันแล้วเนี่ยนะฮะ
แล้วก็จ่อยิงผู้เสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
เบื้องต้นนะครับอย่างที่บอกว่า คนร้ายขออนุญาตใช้คำคนร้ายแล้วนะตอนนี้เนาะ เจเจ
จเนี่ยแหละทำงานเป็นพนักงานอยู่ในห้างย่านปฐุมวัน

ณตอนนี้ทำไมโลกออนไลน์มีการเผยแพร่อะไรครับ
ออนไลน์มีการเผยแพร่ภาพแชทการพูดคุยระหว่างอดีตสามีกับคนตาย
และก็ที่สำคัญมีภาพแชทของหนุ่มแฟนใหม่ของคนตาย
ได้มีการแชทพูดคุยถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ฮะ
อย่างที่บอกว่าแชทเนี่ยก็เขามีการถามว่าถ้าชอบก็บอกว่าชอบลูกผู้ชายเห็นไหม
โอเคทำงานบริษัทครับแล้วคุยกันนานหรือยัง
อาทิตย์กว่าแล้วครับเขาว่าอย่างนั้นแล้วอยู่กรุงเทพเหรอ
เปล่าครับไปไปมามามีอะไรหรือเปล่าพอดีจะคุยงานอยู่ครับอะไรอย่างเงี้ยนะก็มีการตอบ
ก็คือเหมือนไปดับเบอร์เช็คว่าผู้ชายคนใหม่เนี่ยคบกับอดีตภรรยาเขาหรือเปล่า
แล้วก็ เหมือนกับว่ามีการนัดไปเที่ยวด้วยกันเหรอ
ใช่ไหมมีการจะนัดไปเที่ยวด้วยกันเหรอคือ

คือที่จริงแล้วคือแฟนใหม่ของเขาใช้ว่าไม่รู้แฟนใหม่หรือเปล่าเพื่อน

คือจริงแล้วก็ต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมว่า

ว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแก้ตัวอะไรได้เลยถูกไหมฮะ

แต่แน่นอนว่าคนที่อยู่อย่างเจเนี่ยในการที่ออกมาโพสต์
หรือว่าเอาเรื่องราวต่างที่มาพูดอะไรแบบนี้นะฮะ

ในบางมุมเนี่ยมันก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมสักเท่าไหร่สำหรับคนตาย

ในมุมของเพื่อนของฝ่ายหญิงเอง
เนี่ยวันนี้ผมมีโอกาสพูดคุยกับเขา
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
คือเนื่องจากตัวฝ่ายหญิงเองคือตาย

เหมือนกดขี่ข่มเหงอยู่ตลอดเวลา
คือเรียกว่าจะไปเที่ยวกับเพื่อน

แม้กระทั่งลูกตัวเอง
ทางตายเองเนี่ยอยากจะไปเยี่ยม
คือเรียกว่าห้ามไปหมดซะทุกอย่าง
คือในมุมกลับกันเจพยายามที่จะออกมาบอกว่า

ซื้อรถซื้อบ้านมีอะไรกูให้มึงหมด อืม

ตายต่างหากที่เป็นคนไปเจรจากู้บ้านเอง
เป็นคนไปซื้อ เอง ใช่นะฮะแต่ว่าใช้ชื่อของต่าย ผู้เสียชีวิตน่ะเห รอ
รวมถึงเจเนี่ยมักจะบอกตายว่าให้ไปเปิดบัตรเครดิตในชื่อของตาย

คือตายเองก็ทนไม่ไหวเหมือนกันว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อย
ก่อนหน้านี้นะฮะคือในมุมของตัวตายเอง
เราตัดเข้ามาคุยในนี้ดีกว่าจะได้คุยกันไม่ต้องวนไปวนมา
คือในในมุมในมุมของตัวต่ายเองเนี่ยนะครับคือก่อนหน้านี้ทำงานอยู่ที่ห้างห้างหนึ่ง
แถวปทุมวันก็แล้วกัน ส่วนเจเนี่ยก็ทำงานอยู่อีกห้างห้างหนึ่งนะครับ
ปรากฏว่าเจเนี่ยคือทนไม่ไหวเพราะกลัวว่าคนอื่นจะมาจีบแฟนตัวเอง
แฟนตัวเองหน้าตาดีตัวเองถึงขั้นที่ว่า ไปลาออกนะฮะจาก ห้างสรรพสินค้าอีกแห่งหนึ่ง
เพื่อย้ายมาอยู่ห้างเดียวกับแฟนแต่อยู่คนละแผนก

เพื่อจับตาดูแฟนตัวเองคือกินข้าวต้องกินด้วยกันไป

ใช่ผู้ชายห้ามไปไหนเด็ดขาด
จนกระทั่งเรื่องที่มันมาเกิดขึ้นเนี่ยคือล่าสุดก็คือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
คือทั้งสองคนนั้นน่ะคือก็เหมือนกับเขาเริ่มมีปัญหาระหองระแหงแล้ว
ตัวของตายเองเนี่ยเขาก็ไปเที่ยวกับเพื่อนของเขาที่คลินิก
เพราะหลังจากนั้นเขาลาออกมาจากที่ห้างแห่งนั้นเป็นร้านขนม
แล้วก็ไปทำงานที่คลินิกแห่งเนี้ยที่มีเรื่องเนี่ยนะฮะ
แล้วปรากฏว่า ก็เหมือนกับห่างจากเจออกไปพักหนึ่ง
แล้วเขาก็ไปเที่ยวกับเพื่อนช่วงเขาดาวน์
เสร็จปุ๊บปรากฏว่าเจเนี่ยไปลงประกาศตามใน เฟซบุ๊ก ตัวเองว่า

ใครเห็นช่วยตามหน่อยนะผมมีรางวัลให้หนึ่งหมื่นบาท
ผู้ชายไปลงอย่างนั้น พูดคือเจเนี่ยไปลงแบบนั้นให้ตามปรากฏว่าต่ายก็บอกเขาไม่กลับไปแล้ว
เขาไม่เอาอีกแล้วเพราะว่าเขาเนี่ยเหมือนแบบทนไม่ไหวแล้วคือจะไปหาพ่อแม่ก็ไม่ได้
จะทำอะไรก็ไม่ได้อะไรสักอย่าง แล้วที่สำคัญเจไปบอกว่าเจเป็นคนส่งเสียเงินเลี้ยงลูกเอง
แล้วไปให้ทางลูก ประมาณสักแปดขวบมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ลูกกี่ขวบ ลูกก็โตแล้ว
จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยเจเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะเลิกให้
หลังจากนั้นเจเขาก็มีการพูดคุยกับตายนะฮะ
ตายก็บอกโอเคถ้างั้นเราไปหย่ากันแล้วกัน

ก็หย่าสิบเอ็ดกุมภา อ่าก็ไปหย่าสิบเอ็ดกุมภา
พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่า
เจเองเนี่ยก็ออกมาเปิดตัวแฟนใหม่ อืม
ก็คือเป็นผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเขาก็มีการลงภาพเอาไว้
ผู้ชายก็ไปมีเจพูดก็มีแฟนใหม่เหมือนกัน
เขาก็ลงรูปเลยบอกว่าหลายคนถามว่าเอ๊ะแฟนผมคนใหม่คือใคร

ส่วนตายเองเขาก็เหมือนกับหย่ากันไปแล้ว

เป็นอิสระแล้วแล้วคือตัวเจคือต่ายเองก็เหมือนกับรู้รู้มาก่อนว่าเจเนี่ยก็คือคบคนอื่นอยู่เหมือนกันอะ
คือตายก็เลยเหมือนกับเขาก็ถอดใจอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้ไอ้ประเด็นเหล่านี้พูดไปมันอาจจะไม่ไม่มีประเด็นถูกไหม

ไปหาตาย แล้วก็บอกต่ายว่าวันที่ยี่สิบหกกุมภาเนี่ยวันเกิดเจ ไปงานเขาไหม อ่า

อันนี้ไม่น่าจะใช่เนอะ อันนี้ไม่ใช่ คืออันนั้นผมว่าผมมีอยู่คนเดียวแหละผมจะให้ดูแล้วกันอะมันคืออันนี้

นี่อันนั้นมันคือผู้หญิงนี่ดูอันนี้เขาบอกว่าวันที่ยี่สิบหกเนี่ยวันเกิดข้าไปทำบุญกับข้าได้ไหม
ตายบอกไม่ไปอะไปกับแฟนแกเถอะดูแลเขาดีๆเจก็ส่งมาเป็นอะกล้องจับมา นี่นะฮะอันนี้เป็นของเจที่คุยกับต่ายนะ
นี่เขาส่งรูปมาเป็นรูปนี้เห็นไหมเจส่งมาเสร็จปุ๊บให้โอกาสฆ่าอีกสักครั้งไม่ได้เลยใช่ไหม เห็นไหมฮะนั่นแสดงว่าอะไร
แสดงว่าเจเนี่ยพยายาม ง้อ ทั้งทั้งที่ขอเลิกกันไปแล้วแต่ต่ายเขาบอกว่าไม่อะเดินหน้าต่อไปสู้ ๆหลังจากนั้นเจบอกว่าวันเกิดเจ แกทำงานหรือเปล่า ง้อ ง้อ อืม
เนี่ยนะฮะเสร็จปุ๊บเนี่ยก็หลังจากนั้นปรากฏว่าต่ายเขาก็ส่งรูปนี้เข้ามา นี่ เป็นรูปนี้นะฮะเป็นรูปผู้หญิงของเจ

อันนี้ผมเบลอหน้าไปแล้วผมขยี้หน้าเองอันนี้ นี่นะส่งหน้านี้เข้ามาแล้วก็บอกว่าพอเห็นตัดใจได้ทันทีเลย
นี่ตายบอกนะนี่คือวันอาทิตย์ก่อนไปยิงนะฮะ ข้าแค่ประชดเอง อ่านี่เจบอกมาตายบอกนั่นแหละ ข้าอยากเลวให้สุดแต่ข้าก็สุดได้แค่นี้ อืม
มันดันทำให้เขาตัดใจได้ไงหมายถึงผู้หญิงคนนี้ทำให้ตายเนี่ยตัดใจได้ เพราะเห็นว่าเจมีผู้หญิงคนใหม่เขาเลยตัดใจ
หลังจากนั้นเจบอกว่าข้าประชดอยากให้เองเนี่ยมองค่าให้มีค่าบ้าง หลังจากนั้นต่ายบอกหมดแล้วล่ะอย่าพยายามเลยเขากินข้าวก่อนนะ
เองตามตายเนี่ยแต่ตายเขาทนไม่ไหวแล้วเพราะเขาบอกเขาเขาโดนมาเยอะเออเขาก็ไม่ไหว ก็คือโดนกดดันไม่ให้ไปเจอ

คือจริงแล้วผมมีไลน์ที่เขาคุยกันอะ

ทั้งตายคุยกับเพื่อนทั้งตายคุยกับเจนี่
ผมมีเยอะมากผมมี เยอะเลย
ผมก็นั่งอ่านอ่านผมก็ถึงได้ถึงบางอ้อไง

ต่อให้วันนี้จะมีคนส่วนหนึ่งออกมาบอกว่า
ตายไปสมควรแล้วไปมีผู้ชายเอง
ก็เลยต้องโดนยิงสมควรแล้วอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่พอไอ้ตัวผมเองผมเห็นข้อมูลทั้งหมดแล้วเนี่ย
ผมก็ผมก็รู้สึกได้เลยว่า
ต่อให้สมมุติว่าถ้าตายจะมีผู้ชายคนอื่นจริง
เขาก็ไม่สมควรที่จะต้องตาย แบบนี้ ไปฆ่าใช่

คือคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปฆ่าใครไง

ที่สำคัญคือคุณตกลงจะหย่าให้เขาแล้ว

แล้วเนี่ยวันอาทิตย์ก็พยายามจะไปง้อเขา

พอเห็นรูปนี้ตายตัดใจได้

ถามว่าทำไมตายเห็นลูกผู้หญิงคนนี้ตายไม่ตามไปยิงเจบ้างอะ
ถูกป่ะคือมันก็ต้องมองอีกมุมนึงบ้างไงคือไม่ใช่ว่าผมแบบ

เขาชอบไปยิงปืนคือครั้งหนึ่งตายเองก็เคยลงรูปในเฟซบุ๊คตัวเอง

แล้วตายเนี่ยก็มักจะคุยกับเพื่อนอยู่เสมอที่ผมอ่านมาทั้งหมด
พนักงานขอโทษนะอันนี้ขอถามแบบความรู้รอบตัว
เป็นพนักงานห้างแต่มีปืนอะพี่หนุ่ม

แต่ทีเนี้ย ใน ในมุมของในมุมของตัวต่ายเองเนี่ยเขาก็เคยระบายกับเพื่อนๆ ใช่ไหม ล่ะ
เขาตายแน่ๆ เจต้องตามฆ่าเขาแน่เจต้องยิงทิ้งแน่ๆคือมันมีไลน์ที่ต่ายเนี่ย เพราะ
พิมพ์คุยกับเพื่อนเป็นในกลุ่มแบบเต็มไปหมดเลยอะ ก็แสดงว่าเขาอยู่ด้วยกันสองคนเขาต้องรู้เลยว่าผู้ชายรุนแรง อืม นี่อะผมให้ดูตัวอย่างแล้วกัน อะผมให้ดูตัวอย่างแน่นี่เขาคุยกับเพื่อนนะเจ้ว่าเลิกกับเจแล้ว อะเขารู้ตัวเองอะ

สมพรปากแม่นี่คือเพื่อนตอบนะ เมื่อคืนมานอนห้องเพื่อนด่ายับเลยรับไม่ได้ อืม
นี่นะพอหลังจากนั้น เพื่อนแกล้งอำไปบอกว่าผัวใหม่ รวยกว่าเดิมใช่ไหมลูก
อ่าตายหัวเราะฮ่าฮ่าแล้วหลังจากนั้นเพื่อนบอกกูจะเชื่อ มึงไหมเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
เนี่ยนะฮะนั่นน่ะดีแม่ทะเลาะกันแรงมากไม่กลับไปแล้วหนีต้องหนีให้สุด
เฟซไม่ปิดนะ อ่านี่นะฮะ เขาบอกว่าแต่ว่าจะปล่อยร้างไว้คือหมายถึงบ้านนะฮะ
ไปทำงานไม่ได้แล้วมันตามแล้วยังไงอะตายตายตายค่อยหาที่อยู่หางานใหม่
นี่นะฮะหางานใหม่นะตอนนี้หลบอยู่ห้องเพื่อนคือตายรู้ตัวอยู่ตลอดเวลานะฮะ
เวรกรรมแต่หลบไม่นานหรอกกลัวมันตามไงนี่นะฮะ เนี่ยก็คือเป็น เนี่ยเขาบอกโวยวายทุกอย่าง แล้วทำไงอะ
เนี่ยแล้วก็ นี่คือก่อนโดนยิงนะ ใช่ อันนี้อันนี้ประมาณสักต้นเดือนต้นเดือนมกรา
ประมาณต้นเดือนมกรานี่นะฮะเก็บกฎมานานแล้วไปไหนก็ไม่ได้อันนี้คือต่ายพิมพ์นะ
มันหึงหึงเกินแม่ช่วยอะไรมึงไม่ได้แหละนี่ตายบอกว่าไงนานไปจะยิงหนูทิ้งไหม
ก็คือเขารู้ตัวเองอยู่ แล้ว เขา รู้ตัวเอง เนี่ยนะฮะเขารู้ตัวเองว่าเขาต้องโดนยิงแน่
เนี่ยนะครับ แม่หาผัวเพิ่มโดนยิงตายยิ่งกว่าเลิกกันนะแม่ เห็นไหม อืม
เนี่ยเขาบอกถ้าหาผัวเพิ่มแล้วโดนยิงตายมันก็เหมือนกับไม่คุ้มอะนะเออนี่เขาหัวเราะห้าห้า
ไม่มีผัวเพิ่มก็โดนยิงตายนะ คือ คือเขารู้อยู่แล้วว่ายังไงเขาอาจจะต้องโดนยิงตาย
แต่มันก็มีอีกมุมหนึ่งในมุมของเจเหมือนกันนะ ในมุมของเจเพื่อนของเจอะไรเขาก็บอกว่า อืม ว่า

ให้ตัวตายเนี่ยเปิดเผยตัวของแฟนออกมา ของตายอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมถึงได้บอกไงว่า จะอะไรยัง
ไงก็แล้วแต่แต่ตายก็ไม่สมควรจะถูกยิงตาย ฮะ แน่นอนวันนี้ไทยรัฐออนไลน์
เขาก็ได้ไปสัมภาษณ์แม่ของตายพี่หนุ่มอืมแม่ของตายเนี่ยซึ่งเป็นสาวตายเอ่อ
ต้องยอมรับว่าเขาบอกว่าเอาจริงไม่ต้องให้เจมาขอขมาศพลูกสาวเขานะ
ส่วนหลานเขามีปัญญาเลี้ยงเองได้ไม่เคยส่งแล้วก็เขาไม่เคยส่งเสียเลยนะฮะ
เขาบอกว่าอย่างที่บอกกันเขาบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปค้นบ้านนะ
ผู้ก่อเหตุคุณดานุสรเนี่ยพบคนร้ายเขียนจดหมายทิ้งไว้ก็กราบขอโทษทุกคน
พี่หนุ่มพูดเมื่อกี้นี้เขากราบขอโทษทุกคนด้วยผมรักเขามากจริง
สิ่งที่ผมทำเนี่ยผมรู้ว่ามันผิดและการที่ทำไปผมตัดสินใจ
ทำไมนะและทำไมต้องยิงคนอื่นด้วยผมมีเหตุผลครับ นะ อืม
เขามายุ่งเรื่องของผมอยากให้ผมกับเมียเลิกผมขอโทษด้วยนะพี่นะนะ
และพี่ตำรวจผมขอโทษแม่ผมขอโทษนะเจเหนื่อยแล้วเจรับไม่ไหว
แล้วก็เจท้อขอบคุณแม่มากนะที่ไม่เคยโกรธเจนะฮะ
แล้วก็ผมสัญญาผมจะไม่ยิงใครอีกนอกจากตัวผมเองก็คือเขาก็บอกว่า
เขาก็เตรียมตัวที่จะฆ่าตัวเองตายอยู่แล้วต่อแต่ผมจะขอไปเอาไอ้คนชู้
ก็คือจะไปฆ่าที่เขาบอกว่าอาจจะเป็นแฟนใหม่ใช่ไหมพี่หนุ่ม
ผมฝากดูแลแม่ด้วยนะครับนะฮะแล้วก็ในที่สุด
แม่ของชื่อน้องปียนุษย์เนี่ยน้องตายเนี่ยณวันนี้แม่เขาพูดเลยฮะว่า
ทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและไม่ยกโทษให้กับนายเจที่ยิงลูกสาวจนเสียชีวิต
เนื่องจากกระทำอย่างนี้มันโหดร้ายกับลูกสาวเขาจนเกินไป
อยากจะให้ได้รับโทษประหารชีวิตและก็ต้องไม่ต้องมาขอขมาศพ
ไม่อยากเห็นหน้านะฮะแม่ของตายเขาบอกว่าหลังก่อเหตุประมาณสักทุ่มหนึ่ง
อดีตลูกเขยเนี่ยเชื่อไหม ยังโทรมาหาเขาอยู่เลยโทรไปเหรอ
ยังโทรมาถามก็คือหลังจากก่อเหตุตายเป็นยังไงอาการเป็นยังไง
ทำไมเหมือนไม่รู้เหตุการณ์แต่ตนนั้นรู้อยู่แล้ว
อดีตลูกเขย คือมือปืนฆ่าลูกสาวจึงโมโหด่ากลับว่า เป็นคนยิง
ทำไมต้องมาทำร้ายลูกสาวนาง เขาถามเลยว่าทำไมจะต้องมาทำร้ายลูกสาวเขา
นะนายเจ๊บอกไม่ตอบอะไรแล้วก็วางสายไปเขาบอกทั้งคู่เนี่ย
นี่คือแม่ของตายแม่ของตายบอกทั้งคู่เนี่ยอยู่กินกันมาสิบปีฮะ
มีลูกชายหนึ่งคนปัจจุบันลูกชายเพิ่งเจ็ดขวบพี่ ลูกชายเจ็ดขวบ
ส่งมาอยู่กับตากับยายให้เลี้ยงดูเนี่ยแล้วก็ไม่เคยส่งเสียเงินทอง
ตายายเป็นคนออกเงินค่าเล่าเรียนนะมีแค่ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ส่งเงินมาห้าร้อยจากนี้ไม่มีลูกสาวแล้วก็คงจะต้องเลี้ยงหลานตลอดไป
นะฮะแล้วก็ วันศุกร์ คือคือคือจริงๆแล้วอะเอาง่ายๆคือต่ายเองก็พยายามอยากจะกลับไปหาพ่อแม่กลับไปหาลูกบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเจนะเขาไม่ให้ไปเพราะเขารู้สึกว่าถ้าไปเนี่ยมันจะอยู่นอกเหนือสายตาของเขาก็กลัวว่าต่ายจะไปเจอผู้ชายคนไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วก็อย่างเช่นกรณีของปีที่แล้วปีใหม่อย่างเงี้ยคือขอ
พิมพ์มาว่าอ๋อกูให้มึงหมดทุกอย่างมึงยังทำอย่างนี้กูอีกกู
กูตั้งบ้านกูซื้อรถกูเนี่ย มันกลายเป็นอีกเรื่องไปเลย ไม่ใช่
คือก็ยังงงอยู่เอ๊ะสรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่วะ อืม
แต่ในข้อเท็จจริงบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้มันคาดเคลื่อนจากสิ่งที่เจ
พิมพ์ลงมาไง คงเป็นมุมของเขาอะเถอะ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็
เราก็เล่าให้ฟังถึงรายละเอียดทั้งหมดของข่าว
แต่ ส่วนอีกเรื่องนึงโคโรนาเนี่ยไม่นี่ไงเธอเพิ่งพูดว่า อยู่เนี่ย
ไปฮ่องกงโอเค ตายเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้วนะคะเป็นผู้เสียชีวิตรายที่สอง อยากไป ฮ่องกง
เป็นชายอายุ เจ็ดสิบ ปีค่ะ แพทย์วินิจฉัยว่าเป็นโรคหวัดไวรัสแคโรไลนาเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่าน
โคโรไลนา โคโรนา โคโรไลนาเมื่อกี้โรไลนา โคโรนา อันนี้คือไปนู่นเลยนะไปอเมริกาเลยนะ

เขารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลปรินเซสมาการเร็ตค่ะ
ขณะนี้ฮ่องกงก็มีจำนวนสะสมผู้ป่วยทั้งหมด หกสิบสอง ราย
เสียชีวิตแล้วสองนะที่เสียชีวิตจากไวรัสนี้นะฮะเป็นรายแรกในฮ่องกง

หลังจากสุขภาพทรุดโทรมอย่างหนักแล้วเขาก็มีประวัติว่านั่งรถไฟความเร็วสูงจากฮ่องกง
ไปอูฮันคนแรกที่ตายเนี่ยนะฮะ
ทีนี้ต้นต่อของแหล่งระบาดเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราแล้วกลับไปยังฮ่องกง
เขากลับมาแล้วเขาเป็นเลยแล้วก็ตาย
ทีนี้ฮ่องกงก็เลยปิดด่านพรมแดนที่เชื่อมพรมแดนที่เชื่อมต่อกับประเทศจีนหลายแห่ง
แล้วก็ระงับให้อนุญาตการท่องเที่ยวแก่นักท่องเที่ยวชาวจีนชั่วคราว
เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคนี้
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวก็บอกว่านี่อันนี้นะฮะมาเมืองไทยแล้ว
ที่วิหารหลวงพ่อโสธรหลังใหม่ภายในวัดเนี่ย
มีชาวจีนหนุ่มสาวหกคนมาขอให้แม่ค้านำไข่ไก่สดจำนวน สองแสน ฟอง

เพื่อเป็นการขอพรต่อองค์หลวงพ่อโสธรขอให้ประเทศจีน
รอดพ้นจากภัยพิบัติไข้หวัดเชื้อไวรัสโคโรนา
แล้วก็กลับมามีความสงบสุขเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง
เขาบอกว่าคนนี้เขาชื่อเจ้าหงฉางอายุ๔๒
เขาบอกว่าเขานำไข่ไก่สดจำนวนสองแสนฟองมาถวาย

เพราะต้องการให้หลวงพ่อช่วยให้คนจีนรอดพ้นจากปัญหาภัยพิบัติ
ตัวเขาเนี่ยมีความเชื่อเพราะว่าเขาได้รับคำแนะนำจากเพื่อนที่เป็นคนไทยทางภาค
ว่าหลานเขาเป็นคนมีบุตรยาก
พอมาขอหลวงพ่อโสธรแล้วทำให้สามารถมีบุตรได้

เขาเลยเกิดความเชื่อและศรัทธาในองค์หลวงพ่อ
ก็เลยนำไข่มาถวายแล้วก็จะมอบให้กับทางวัดเนี่ย
นำไปแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้เนี่ยมาแจกแล้วหลังจากที่ถวายนะฮะ

เดินทางมาขอพรหลวงพ่อให้ช่วยคนจีนด้วย
ด้วยถวายไข่ไปไข่สด

เขาจะได้ให้ชาวบ้านเอาไปใช้ต่อได้
ต่อกันฮะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่อง เนาะขอ
เขายังบอกที่เขาบอกนะฮะว่าอีกสิบแปดเดือนน่าจะเจอ
เออก็คล้ายๆซาเถอะกว่าจะเจอ วัคซีนต้องเป็นปีอะ ฮะ
ตายกันโคมคม นี่นี่ตายนำซาไปแล้วนะใช่ไหมล่ะ
นี่ฉะเชิงเทรา วิหารใหม่ต้องถามเขา ฉะเชิงเทรา
ยังไม่เคยไปเลยฮะ
ท่านผู้ชมฮะผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้เราก็เห็นข่าวข่าวหนึ่งเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่เนี่ยรับแจ้งเหตุนายวีรพลอายุเพิ่งสิบแปดปีนะ
เป็นสาวประเภทสองพี่อยู่ดีนอนเสียชีวิตอยู่ที่บ้าน
โดยสวมเสื้อตัวเดียวฮะเปลือยท่อนล่างมีผ้าขุนหนูปิดนะฮะตาม
ร่างกายมีรอยเขียวช้ำนี่เป็นสวยไหมล่ะสวยสิ

เลือดออกปากแล้วก็จมูกคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมงแล้ว

เฟซบุ๊คของวัญชัยโพเงินได้เผยครับ
ได้เผยสาเหตุการเสียชีวิตของวีรพล

ปรากฏมันกลับมาอีกแล้วไปเหยียบเท้านักเลงเจ้าถิ่นฮะ
เหยียบเท้านักเลงเจ้าถิ่นจนเกิดการลุมกระทืบ
แต่เขาเป็นผู้หญิง
แล้วยังไงล่ะทีนี้เขาก็เลยมากระทืบลุง
รุมกระทืบจนนายวิรพลเนี่ยช้ำในตาย
แล้วยังบอกว่าร้านที่ไปนั้นเด็กอายุไม่ถึงยี่สิบปี

พร้อมสาบแช่งคนที่ทำเนี่ยขอให้ตำรวจดำเนินคดี
เอาตัวคนผิดมาลงโทษให้ถึงที่สุด

คุณดูเองแล้วกัน นะฮะ นี่ ก็ต้องไปติดตามกันปรากฏว่า ผับผับอะไร
สาเหตุการเสียชีวิต ไปโดนไปเหยียบเท้าเจ้าเจ้าเจ้าถิ่น เหยียบเท้าแล้วกระทืบโชว์
แต่นี่คือขอบอกว่าแต่งตัวเป็นผู้หญิงหมดแล้ว เออ โถไม่คุณเอ้ย สงสาร
มันช้ำในตายที่ห้อง นะโอเคเบรกกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาอัปเดต
ข่าวกันต่อนะมาชื่นชมสับปะเลอเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยเขาบอก
ช่วยคนสิ่งที่อยากจะทำเพราะช่วยคนตายขึ้นสวรรค์จะกลับมาเล่าให้ฟังฮะ
เขาเป็นนักข่าวและช่างภาพจากมูลนิธิที่เขาต่อสู้เพื่อความโหดร้ายต่อสัตว์
คนนี้เขาเดินทางไปเยือนแล้วก็ถ่ายภาพโรงฆ่าสัตว์เราเอาออกได้เหรอเนี่ย
เป็นโรงฆ่าสัตว์ในประเทศไทยนะคะ แล้วก็เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงวิธีเชือดที่โหดเหี้ยมแล้วก็ทารุณต่อสัตว์

แล้วใช้ท่อนไม้ทุบจนขาดใจต่อหน้าหมูที่เลี้ยงตัวอื่น

แม็กอาเธอร์เปิดเผยว่าแปลกใจมากที่ตัวเองได้รับการเชิญ
จากโรงฆ่าสัตว์ให้ไปชมกระบวนการทำงานภายใน
โดยโรงงานดังกล่าวนั้นอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครไม่กี่ชั่วโมง
ขณะที่ผู้คุมโรงฆ่าสัตว์เปิดเผยว่า
เคยต้อนรับกลุ่มนักศึกษาสัตวแพทย์ด้วย
ก็หลายคนที่มาเห็นก็มีอาการบางคนก็อาเจียนออกมานะฮะ
ทางด้านช่างภาพมูลนิธิกล่าวว่า
ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงฆ่าสัตว์แห่งนี้มาก
เพราะเต็มไปด้วยความโหดเยี่ยมสุดที่จะคาดคิด
โดยระหว่างที่คนงานกำลังจะฆ่าสุกรที่เลี้ยงแต่ละตัว
พวกมันที่เหลือต่างก็ร้องบางตัวก็ยืนตัวแข็งเกร็ง
บางตัวพยายามจะวิ่งหนีแต่ก็โดนคนงานลากกลับมาฆ่า
พี่จะเชื่อไหมพวกนี้เป็นสาเหตุของที่เราเป็นมะเร็งกันรู้ป่ะ

รายงานระบุว่าแม้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางการไทย
จะมีทางการมีแนวทางการฆ่าสัตว์เพื่อนำไปใช้ในอุตสาหกรรมผลิตอาหาร
อยู่ชัดเจนว่าจะต้องฆ่าโดยให้พวกมันนั้นได้รับความทุกข์ทรมาน
น้อยที่สุดแต่ส่วนใหญ่ข้อบังคับเหล่านี้กลับถูกเพิกเฉย
นอกจากนี้ยังหวังว่าภาพเหล่านี้จะช่วยสร้างความตระหนัก
ให้สังคมได้รู้แล้วก็นำการไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
อย่างไรก็ตามการเลี้ยงสุกรถือว่าเป็นอุตสาหกรรมมูลค่าสูงในประเทศไทย
มีสุกรเลี้ยงเกิดขึ้นมากว่า สิบแปด ล้านตัวต่อปี
มีมูลค่ากว่า สามพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ

ผมไม่กินเนื้อผมไม่กินเนื้อวัวไปทีนะ
ไม่ใช่เกี่ยวกับฆ่าสัตว์นะเขาบอกว่าที่เราพวกเราอะวันนี้มันมะเร็งมันมันสูงขึ้นสูงขึ้น
แต่คือความเครียดเมื่อความเครียดเนี่ยของสัตว์พวกนี้เวลา
เป็นอาหารนะเนอะแต่มันเราอะได้รับไอ้ความเครียดอย่างเงี้ย

รู้ตัวมนุษย์ก็เลยมีโอกาสเป็นมะเร็งเกือบหมด ผมไปกินปลาดีกว่ากับกุ้ง พอกัน มันก็ใส่ กุ้งกุ้งก็เครียดเหมือนกัน

มันก็ไม่ได้แบบว่าเป็นกุ้งถ้างั้นเธอก็ต้องไปตกกุ้งกิน
ไปไปเอา กุ้งตามเลี้ยง เองอะ เลี้ยงเองเลี้ยง เอง

มันต้องจบอย่างนี้มันต้องจบอย่างนี้

มันมีวิธีอุตสาหกรรมแบบนี้

เขาจะมีบางอันที่ไปเขาว่าออร์แกนิค

เขาว่ากันนะเขาบอกว่าเมืองนอกมีนะพี่

เห็นป่ะทุกวันนี้หน้าที่ของไก่คือ
พยายาม ทำให้ไข่ไก่ออกมาเยอะสุด ใช่ เร่ง

แล้วมันจะสดกว่ายิ่งดีกว่าออนเซ็นอย่างนี้

มันก็มีพวกข้าวเปลือกข้าวสารอะไรอย่างนี้ให้เขากิน

แต่หมายถึงว่าวันนี้มันเกิดขึ้นอยู่แล้ว

เขาว่า ของคุณไม่ได้ข่าวแจ็คเขาบอกคุณก็ออร์แกนิคเหมือนกันเนี่ย อะไร

ใช่ฉันหยดกัญชาตลอดจริงแต่ฉันมีใบรับรองแพทย์ไงฉันหยดได้
นอนไม่หลับ แล้วก็ เบาความดันอะไรอย่างเงี้ยก็หลอกของฉัน
อ้าวคุณหนุ่มฮะชื่นชมสับปะเลอหน่อย
อะไรเขาบอกชื่อมดชื่อหนุ่มที่ไหนเล่า

ฉันบอกอ๋อออฟวิชานี้ฉันได้มาจากกัญชัยกำเนิดพลอย
ฉันมีกัญชัยกำเนิดพลอยเป็นคุณครู

ที่คนแบบว่าต้องยอมรับคนชมว่าเป็นพิธีกรเก่ง

ว่าเวลาทำงานให้เสียแทร่งเขาไว้เยอะ

ตอนนี้ได้รับเสียงชื่นชมจากประชาชนในพื้นที่
แล้วก็ผู้ที่พบเห็นเนี่ยเกี่ยวกับการทำอาชีพสับปะเลอ
ที่เอาจริงนะถ้าคนเลือกได้เขาจะไม่เลือกทำกันหรอก

น้องเขาเล่าอย่างนี้ตัวเองเนี่ยเริ่มอาชีพสับปะเลอเนี่ย
จากการช่วยงานปู่ของตนเอง
นายสำเรียงนะฮะอายุหกสิบแปดปีเนี่ยแล้วรู้สึกว่าเออ รัก ผูกพันอาชีพสัปเหร่อ
แม้ว่าขณะที่ตัวเองกำลังเรียนเทียบเท่าชั้นมหกอยู่
ก็เรียนกศนนะฮะที่อำเภอพิมายเนี่ยก็ทำงานรับจ้างทั่วไป
แต่เมื่อมีเวลาว่างตัวเองก็จะใส่ยูนิฟอร์มเป็นชุดสีดำนะฮะ
มาช่วยงานปีประกอบชาปนกิจให้กับผู้เสียชีวิตเนี่ย
โดยไม่รู้สึกกลัวแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอายเพื่อนในวัยเดียวกันเลย
เพราะว่ามองว่าที่จริงแล้วนางทำให้นางรู้สึกคำนึงว่า
คนเราเกิดมาปุ๊บแล้วก็ต้องตาย

นางก็บอกว่าหากคนเราเนี่ยมัวแต่มากลัวศพคนตาย
ก็เท่ากับทุกวันนางทำก็เท่ากับเราได้เห็นความตายของตัวเองว่า

นี่คือเด็กอายุยี่สิบเอ็ดเขาคิดอย่างนั้นนะครับ
นอกจากนี้เขาบอกว่าอาชีพสับปะเลอเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องใช้ความรู้เช่นกันนะฮะ
ไม่ใช่ทำสุ่มสี่สุ่มห้าได้
แล้วก็ต้องมีคาถานางก็ยอมรับว่านางมีคาถา
แล้วก็มีครูจึงจะประกอบพิธีเผาศพผู้เสียชีวิต
น่านนะฮะนายสำเรียงเนี่ยปู่ของน้องมายเขาบอกว่าสุขภาพตอนนี้ก็ไม่ได้แข็งแรงแล้ว
ประกอบว่าคุณปู่นี่ก็มีโรคประจำตัวเพราะว่าอายุเขามากแล้ว

บางคนคิดอยากจะหยุด แบบไม่เอาละไม่เอาแล้วอะ

ก็ป่วยอยู่ดีโดนไฟฟ้าแบบอยู่ดีก็เป็นอมพลึกอมภาษณ์ไปอย่างนี้
แล้วอีกเห็นไหมกลับมาเป็นอีกก็โดนไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าช็อตปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เขาบอกว่าปู่ของเขาเนี่ยก็เลยถ่ายทอดวิชาเหล่านี้ให้กับหลานสาวของตัวเอง
แต่เป็นอาชีพที่มีโอกาสได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
ริงที่วันหนึ่งคนเรามันก็หนีไม่ได้ไง

หรือว่าคนหนึ่งก็อยู่วัดเดียวหรือว่าเขาจะไปทำได้หลายวัด

มันมีโรงศพมาตั้งอยู่หน้าบ้านคุณ

ไม่สอนตัวเองบ้างอุ้ย
มึงไลน์ นี่คุณหันไปดู
มันไม่ใช่ฉันแล้วมายกตัวอย่างฉันทำบ้าเลยล่ะ คุณหันไปดู

ถูกคนนำลงศพไปตั้งขู่ไว้ทางเข้าออกบ้าน

อคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี คือ
ที่เกิดเหตุเนี่ยไปพบชาวบ้านพร้อมเจ้าของบ้านยืนดูโลงศพ
กันอยู่ แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันบอกว่าใครนะมันทำแบบนี้
หลังจากนั้นมีการไปตรวจสอบพบลงศพลายเทพนมนี่ข้างใน
ผ้าบุสีฟ้าที่ฝาโลงมีข้อความเขียนว่าปากดีงนะไอ้มดดำ
บ้าเขาไม่ได้เขียนไอ้หนุ่ม อีบ้า เหรอ อ่านผิด อ่านผิด เขาเขียนว่าปากดีเดี๋ยวนอนลงไม่เชื่อก็ลองดูเขาเขียน บ้า
แบบนี้ นี่โรงศพทั้งอันนี้ไม่มีใครรู้เลยเหรอว่าใครเอามาวาง เนี่ยนางจำปีป้อมทรัพย์อายุ
ปีเขาเปิดเผยว่าตนเองเนี่ยเป็นแม่ของนายไพร้อที่มีชื่อ
อยู่บนฝาโลงศพเนี่ยไพล็อกมีชื่อบนฝาโลงแล้วก็บ้าน
สามสี่หลังนี่เป็นพี่น้องกันหมดว่าเวลาตีห้าเนี่ยนะฮะพี่ชายเนี่ยจะ

ก็เลยเรียกทุกคนมาดูว่าถามว่ามันโรงใคร

เขาบอกว่าลูกชายเขาเนี่ยไม่เคยสูงสิงกับใคร

ซึ่งตนเองเนี่ยไปแจ้งความไปแล้วนะที่สภ.คลองห้า
เนื่องจากตนกับทุกคนในบ้านนั้นกลัวนะครับ นอกจากนี้ยังกล่าวเพิ่มเติมว่าจากการดู อืม
ภาพจากกล้องวงจรปิดพบกลุ่มคนที่นำโลงศพมาวางเอาไว้ได้
ขับรถกระบะมาจอดที่ถนนเลียบคลองหกแล้วก็มีผู้ชายสามคนฮะปกปิด
ใบหน้าลงมาช่วยกันยกโลงศพมา วางไว้ อะนี่นี่ นี่
มีกล้องวงจรปิดอ๋อของของหลวง
หลังจากนั้นขับรถหลบหนีไปเห็นไหม
นี่ก็ใช่ไหม แบบว่าต้อง ใช้หลายคน เนี่ยสาม คนคุมหน้าเนี่ย เห็นนะ เนี่ยแบกมาละ สาม คนเนี่ยนะ

เออเนี่ยนะครับ
คือเธอก็อยากจะให้ตำรวจเนี่ยนะครับ
ตามตัวคนที่ทำแบบนี้มาให้ได้
ส่วนลงศพนั้นให้เจ้าหน้าที่นำไปไว้ที่วัดพลาหารนะฮะ

มีกล้องวงจรปิดนะฮะที่เขาติดไว้ที่เสาแบบนี้
อันนี้น่าจะของ ของราชการ รายเทพพนม ก็เอาไป

ไปแล้ว ไปวัดแต่ว่าต้องต้อง ทาสีทับชื่อ จริง เป็นฉันก็ไปบริจาค เลยได้บุญด้วย มีคนไปเขียนชื่อคุณแม่คุณแม่ไม่โกรธเหรอ อ้าวต่ออายุ อืม เออเขามองเป็น

ถ้าสมมุติอันนี้คิดแบบไม่ได้โลกสวยจริงนะ

คนนี้ไม่ได้ไปสัมภาษณ์ไม่ได้ไปถาม คุณเราะเนี่ย ไม่ใช่ก็เขาบอกว่า เวลาเราไปซื้อทำบุญลงศพ
ทำบางสกุลเออก็ใส่ชื่อเราอยู่แล้วบางสกุลก็เอาผ้ามาคุมดี
คุมเรานะอืมอะส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือ

เธอจัดการหน่อยสิอ้ำอธิชาติโทรมา
ทำไมไม่เขียนชื่อ

รับทำเออไม่ต้องอยากรู้เท่านี้นะอยากรู้ไงอยากรู้อยากเห็นไง เรื่องอะไร

อยากรู้เรื่องงูของมดดำอะครับ

คุณอ้ำนะกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊ก

ได้โพสต์ภาพและคลิปของสมาร์ทวอช

จนได้รับความเสียหายพร้อมกับระบุว่า

โดยนาฬิกาเนี่ยสามารถจะเช็ค location ลูกได้

เพจเพจหนึ่งหลังจากได้สินค้ามา ไอโม่ก็ชาร์จแบตชาร์จแบตแล้วก็ซื้อซิมมาใส่ จังหวะนั้นเองจู่ ไอโม่ไอโม่

ก็พบว่าตัวเครื่องนั้นมีการหลอมละลาย

จึงติดต่อทางเพจที่ซื้อสินค้าไป
ก็พบว่ามีการนำเข้ามาจากจีนซึ่งตนยังไม่ทราบสาเหตุของการเกิดประกายไฟ
จนทำให้เครื่องเสียหายพร้อมกับแนะนำว่าหากอยากซื้อสินค้าให้ลูก
ควรเลือกที่มีคุณภาพดีกว่านะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะคุณหนุ่มค่ะ
ให้ลูกรบกวนตบปากตามอายุค่ะนี่ซื้อมาจากเพจใหญ่ที่มีรับประกัน
อันนี้เหมือนสำนวนคุณเลยตบปาก เออใครจะไปรู้ครับว่ามันเป็นของลอกเลียนแบบ
พูดจาอะไรให้เกียรติกันด้วย พูดจาอะไร ให้เกียรติกันด้วยนะคะลูกใครใครก็รักปรารถนาอยากให้เขาได้สิ่งที่ดีที่สุด
ถ้ารู้ว่านี่คือใครเนี่ย คืนนี้เนี่ยคุณพิมมี่นี่ไงอันสีดำเนี่ยคือเขาโพสต์ก่อน
แล้วพอโพสต์อีกทีเขาก็ไปเพิ่มแฮชแท็กอันนั้นก็มีคนเข้ามาเม้นว่า
ซื้อของปลอมให้ลูกใส่นี่ลูกนาฬิกาก็เลยระเบิดระเบิดระเบิดอะไร
แต่ก็ดีมันก็ไว้ติดตามว่าลูกไปไหน

หรือว่าเดินออกไปเดินเล่นที่ไหนอะไรอย่างนี้

หรือว่าไปแบบไปเดินห้างอะไรอย่างนี้

ไปห้างไม่มีคนกล้าเดินจริงเนอะ
ตอนนี้แกเงียบ จริงจริง

พูดไปพูดมา จริงตัวเราเองยังไม่ค่อยกล้าเดินเลยอ้าว เสียวอยู่เนี่ย
ขนาดเป็นคนชอบเดินห้างก็ไว้ก่อน
มันแจ็คพอร์ตเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนาะ
หนุ่มไปหน่อยไหมล่ะ อ้าวก็ไม่ค่อยว่างด้วยอ้างอย่างนี้ไป ก็ ล่า
เรื่องเรื่องของไอ้นี่ไวรัสนี่ใช่ไหม ไวรัส
ทุกอย่างวันนั้นอุ้ยทำไมที่จอดรถตกใจอะ
ปกติหายากใช่ไหม
ตกใจจริงมันไม่คนกล้าไม่กล้าเดินจริงแล้วเดี๋ยวนี้

แต่หมายถึงว่าไป ถึงแล้วมันรู้สึก เงียบเหงา มันโล่ง
มันเหงาใช่ไหมอืม
เดินตามไว้ตั้งเยอะแยะ ช่วงเย็น

ตอนนี้ข้าวเย็นไม่ค่อยไปทานในห้าง

ของเขิงอะไรนะที่แบบมาจากจีนเงียบกริบเลยนะ

งจะแบบเหงาเพราะเราเดินตลาดสดไง

พักก่อนช่วงหน้าไอโม่

หนุ่มคนดูเขาแยกแยะออก

ตอนนี้เวลาเปิดในไอจีชอบเห็นคุณแม่ไปเป็นพรีเซนเตอร์คลินิกต่าง
หลายหมอแล้วตอนนี้ไปมั่วหมดแล้วมดดำ

หมอเศษหมอเศษผมก็เห็นคุณไปแอบไปทำกับหมออื่นอยู่อย่างนี้นะ

หนุ่มแล้วครั้งหน้าก็จะทำให้กูไหมล่ะ

ตัด หนุ่มคือบางทีหนุ่มไม่ต้องมาสารแหน่ติดตามชีวิตฉันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ไม่ได้
จะตายกูจะเป็นอะไร ไม่ต้องใบเฟิร์นจากที่เคยมีแต่รสหวานเนี่ย
กลับถูกเปลี่ยนสภาพเป็นความรักขมภายในช่วงข้ามคืนนะสิบสี่กุมภาพันธ์ไง
ล่าสุดใบเฟิร์นก็เปิดเผยนะฮะวันที่สิบสี่เนี่ยก็ไปทานข้าวกันปกตินั่นแหละ
แต่พอกินข้าวได้สักพักก็โพสต์รูปคู่ที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ
ภาพที่เกิดเกิดขึ้นที่เป็นปัญหาน่ะ
ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเขาคงอยากจะโพสต์วันวาเลนไทยให้เป็นโมเมนต์อะไรสักอย่าง

จนกระทั่งสิบห้ากุมภาพันธ์ก็มีคอมเมนต์แปลกเข้ามาที่ทุกคนได้อ่านกัน
ทุกคนหยุดหมดนะฮะแล้วอ่านเรื่องนี้ก็หมดเลย
ตอนนั้นน่ะเอาจริงนะพูดอะไรไม่ออกช็อกไปเลย
เพราะไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นกับเรา
แต่ตอนนี้เขาก็ยอมรับว่าถอยออกมาแล้วนะแล้วเขาก็ยังติดต่อมาอยู่
ซึ่งก็คงตอบได้เท่าที่ตอบได้เนี่ย
ส่วนเรื่องให้โอกาสผู้ชายมันพูดยากเพราะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมันหนัก
พ่อบอกว่าถ้ากลับไปอีกก็คงโง่พี่ลง

ก็คงไปเป็นตามที่พ่อพูดนั่นแหละตอนนี้สภาพจิตใจนางก็แข็งแรงดีแล้ว

สัมภาษณ์ยาวมากเป็นชั่วโมงเลยมั้ง

ผู้ชายเป็นบาร์เทนเดอร์เป็นแบบว่าเหมือนเป็นบริหารบาร์เทนเดอร์บาริสต้า
เป็นบาริสต้าแบบบาริสต้าเรียนจบมาจากเมืองนอก
ปรากฏว่าผู้ชายมีแฟนอยู่แล้ว
แฟนอายุแก่กว่าผู้ชายสิบปี

ตกโจหนุ่มไม่ได้อ่านข่าวนี้เลยเรื่อง

เสร็จแล้วผู้ชายก็ผู้หญิงคนนั้นก็กลัวผู้ชายไม่มีรถ

ไม่ได้อ่านเลย ไม่ได้อ่านเลยค่ะ ไม่อ่านเลย คุย
กันแววเขาพูดกัน แล้วยังไง ขนาดฉันยังไม่รู้เลยว่ายี่ห้ออะไร พูด
วาเลนไทยยังคุยกับพี่สาวฉันอยู่เลย
ไหนมีแฟนแล้วเปิดตัวแล้วมาเก็บเสื้อผ้าออกไป
ก็หมายถึงว่าอยู่บ้านเดียวกันไง
แต่ก็มานะจังงังตอนแรกๆฉันก็เจออีเฟิร์นตอนนั้นอีเฟิร์นมาหาฉัน เออเฟิร์น คุณเฟิร์น

ปรากฏว่าแป๊บเดียวแค่นั้นวาเลนไทยลงรูป

แล้วพี่ลงก็ด่าถ้ามึงกลับไปเอาโง่ พี่ลงก็ด่าไงนางก็สรุปว่าก็คง เป็นไปอย่างที่พ่อ
ไม่ต้องยื้อเพราะเบรกนี้ไม่มีข่าว ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน

อยากรู้ว่าตกลงเฟิร์นเลิกฉันไม่ได้ติดตามเลย
เพราะว่าเฟิร์นเขาบอกว่าผู้ชายก็ยังไลน์มา
แต่เขาก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างอ่านบางทีก็ไม่ตอบ ผู้ชายมีคนไปชอบ ไม่แล้วคือเฟิร์นไม่เสียใจเหรอวะ เสียสิ พูดเนี่ยตายกันหมดอะ
ใจเสียใจ เขาเป็นคนไม่ค่อย เพราะฝั่งนู้นออกมาพูดใช่ไหม

อย่างไปงานแต่งงานเพื่อนเขาก็จะ อะไรอย่างเงี้ยเหรอ

พอน้องสาวมาโพสต์ในในโซเชียลเขาอะ
ก็ดูโพสต์สุภาพแต่ของผู้ชายด่าแหลกเลย

ตัวน้องสาวผู้หญิงอายุมากกว่าสิบปี

แล้วก็แบบว่าเหมือนแบบว่า เหมือนแบบเป็นหนุ่มฮอตคนหนึ่งอะ

เขาบอกว่าพี่สาวเขาดูแลมาตั้งแต่เด็กแล้วอะ

โม่เนี่ยเหรอ ตั้งแต่เหมือน

พี่หนุ่มเขารู้หมดแล้วเขาชอบโทรมาเล่าให้หนูฟังตอนกลางคืน
จริงสาบานไม่รู้เรื่องเลยคือไม่คือ
คือเห็นเขาพูดกันเฉยว่าว่าตัวอะไรนะ

เขาไปเจอกันที่ไหนวะรายการหรือเปล่าวะ

ไม่ตายอยู่แล้วอันนี้ไม่รู้จริงไม่รู้จริง

ช่วงหน้าเดี๋ยวไปเกาหลีกัน มาสวัสดีเลยเนี่ย

ว่ารายได้ปีหนึ่งได้คนละ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท
นี่นะฮะคือลิซ่าเนี่ยปรับลุคใหม่เป็นสาวผมดำ

เทรนด์โลกอะ

เก๋เก๋ เนี่ยนะฮะคือเมื่อปลายเดือนที่แล้วลุคของลิซ่าเนี่ยนะครับ
จนทำให้มีแฮชแท็กนะครับถึง ลิซ่าเนี่ยนะฮะโอ้โห
ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งในไทยอย่างรวดเร็ว
สาวลิซ่าก็เปลี่ยนสีผมจากสีทองเป็นสีดำ

ก็ลุคคุณหนูผมสีดำดัดลอนนิด
ดๆนะฮะกับหน้าม้าเป็นเอกลักษณ์
โอ้โหเขาบอกน่ารักจริงๆติด เทรนด์โลกนะฮะ รัก

พอย้อมผมดำกลับมากลับมาไว้ผมดำติดเทรนโลกซะงั้น

เฮ้ย